รักไม่มีคำว่าห่างเหิน ทั้งที่ รอ รอมานานแล้ว รอคนจะมาลอยกระทงด้วยค่ะคุณผู้ชม
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะในวันฮาโลวีน
แล้วก็ต้อนรับล่วงหน้าสู่วันลอยกระทงวันพรุ่งนี้ด้วยดิฉันก็เป็นนางไม้นะคะ
ที่จะมารอลอยกระทงแต่ว่าต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันค่ะ
เพราะว่าหลายพื้นที่ทั้งวันนี้พรุ่งนี้ก็อาจจะลอยกระทงท่ามกลางสายฝน
แม้ว่าพายุโมลาเบนั้นจะสลายตัวจะอ่อนกำลังลงไปแล้วก็ตามนะคะ
เรามาดูให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะจากนี่เลยนะคะ
เป็นภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา
คุณผู้ชมคะประเทศไทยตอนบนตอนนี้ฟ้าโล่งโปร่งสบาย
ไม่มีเมฆปกคลุมกันหลายพื้นที่แต่ว่าภาคใต้ภาคตะวันออกนั้นนะคะ
ยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อยู่
ก็เลยทำให้มีฝนตกทางตอนล่างของประเทศค่ะส่วนโมลาเบที่ว่าตอนนี้เนี่ย
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะก็คือสัญลักษณ์ตัวแอลนี่แหละ
กคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนรวมถึงภาคอีสาน
บางพื้นที่ทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศขณะนี้
ยังคงมีฝนตกอยู่เป็นฝนตกที่อาจจะทำให้รำคาญใจค่ะ
ฝนตกยิ้มยิ้มตกปล่อยฟ้าปิดฟ้ามืดนะคะ
ส่วนเรื่องของช่วงเวลาที่ฝนจะตกช่วงไหนบ้างดูจากโมเดลนี้นะคะ
หลายพื้นที่ที่จะเห็นว่ามีสีฟ้าปกคลุมช่วงบ่ายเนี่ยค่ะ
เห็นไหมคะว่าปกคลุมหลายพื้นที่ฟ้าอ่อนนี้ตกปานกลางนะคะ
แต่ว่าอาจจะมีตกมากหน่อยแถบจังหวัดประจวบคีรีขันบริเวณนี้
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันก็จะมีคลื่น
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงค่ะแต่วันนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นช่วงปลายของมัวลาเบนะคะเพราะฉะนั้นยังคงต้องเตือนภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนเพชรบูรณ์กำแพงเพชรอุตรดิตถ์และตาก
ยังคงที่จะมีอิทธิพลอยู่นะคะส่วนภาคอีสานนั้นก็แถบอีสานตอนล่างนะคะ
แล้วก็เลยไปถึงจังหวัดเลยด้วยแถบขอนแก่นชัยภูมินครราชศรีมาก็คือเป็นภาคอีสานตอนกลางนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งภาคเตือนกันหน่อยค่ะก็คือภาคกลางนะคะภาคกลางแถบแถบจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสระบุรีลพบุรี
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะมีฝนตกลงมาเรียกว่าทั้งฝนทั้งหนาวในคราวเดียวกันนะคะ
แต่พรุ่งนี้ค่ะใครจะไปลอยกระทงก็อาจจะมีฝนตกบ้างในบางพื้นที่โดยเฉพาะเป็นการตกกระจายนะคะ
ทั่วประเทศไทยทั้งเหนืออีสานกลางใต้ตะวันออกด้วยนะคะส่วนวันอาทิตย์ฝนจะดูซาลงไปแล้วนะคะ
ตอนนี้บรรยากาศรู้สึกคึกคักขึ้นค่ะคุณผู้ชมดิฉันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ